ดูที่นี่กันก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่ฮือฮามาก
มีสาวใหญ่คนนึงแต่งชุดนางยักษ์มาแก้บน
หลังจากที่เธอเนี่ยชนะการเลือกตั้งอบต.
แล้วเธอแก้บนด้วยวิธีการแบบไหน

เปียกแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวดูนะเขามาเนี่ยโอ้แฟนคลับเขามาเพียบเลยนะ นี่นี่แล้ววิธีการแก้บนไม่ธรรมดาเห็นไหมเห็นไหมถืออะไรสับปะรดเหรอ เออแล้ว

คำเดียว เพื่ออะไรครับ ค่ะ มันร้อน คือแก้บนไปสักพักก็เริ่มร้อน

เขาเรียกว่าเป็นการแก้บนที่จัดเต็มมากเลยอะค่ะ
สาวคนนี้เขากระโดดน้ำแก้บนไปเลย
แนะนำก่อนว่าเธอเป็นใครมาจากไหนเนาะ
ชื่อว่าคุณรัฐดาพรสังสุวรรณอายุสี่สิบปีหรือคุณเกด
คุณเกดคนนี้เนี่ยนะคะเธอเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งอบตสนามชัย
หมู่ห้าจังหวัดสงขลา ใช่ขนสงขลาชนะแล้ว
ก็เลยไปแก้บน ใช่ไหม เอาเอาเอาแบบสำเนียงกลาง คุณน่ะกลางก่อน
เอาปกตินะจากการสอบถามคุณรัฐพรเนี่ยนะคะ
โอ้โหลงทุนแก้บนแต่งตัวแบบนี้กระโดดลงน้ำแบบนี้ทำไมยังไง
เธอก็เลยให้คำตอบว่าครั้งก่อนเนี่ยค่ะที่จะลองสมัครเลือกตั้งอบต.
เธอไปบนนะไปบนบันสารกล่าวกับสารเจ้าพ่อพังห้อง
ที่ดูแลสระน้ำแห่งนี้ว่าถ้าหากว่าตัวเองชนะ
การเลือกตั้งจะสวมชุดนางยักษ์พันธุรัฐ
แล้วก็ถือสับปะรดกระโดดลงสระน้ำไปเลย
เป็นการแก้บนอย่างหนึ่งก็บนไว้ประมาณนี้
แล้วยังไงสุดท้ายชนะการเลือกตั้งจริง
สิ่งที่บนไว้ก็ต้องกลับมาแก้ล่ะค่ะคุณ
ก็เลยกลับมาทำตามคำขอกล่าวเอาไว้
เธอก็ชวนชักชวนเพื่อนคนในหมู่บ้านมาร่วมเป็นสักขีพยาน
ในการเขาเรียกว่ากระโดดน้ำแก้บน
เอาจริงนะการแก้บนเราเห็นมาหลากหลายรูปแบบ
ฉันไม่เคยเห็นการกระโดดน้ำแก้บนมาก่อนเลย

ใช่คุณคือเขาบอกว่าเขาจะแต่งชุดนางยักษ์พันธุรัฐถือสับปะรด
เหตุผลที่ถือสับปะรด ลอยซะ
อันนี้คือลอยคอใช่ไหมคะ
ยักษ์ค่ะขึ้นมาได้แล้วค่ะก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งสีสัน
และก็ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลา
หลังจากจบการเลือกตั้งนั่นเองนะคะ
ยักษ์ค่ะขึ้นมาจากน้ำได้แล้วค่ะ

ไหนก็ชนะการเลือกตั้งแล้วอย่ามัวดีใจจนเพลิน
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้กับประชาชนที่เขาเลือกมาด้วย
เลือกตั้งเรียบร้อยแล้วก็ดีใจแหละว่าประชาชนให้ความไว้วางใจ